รายการนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นรางวัลในรายการกีฬาสร้างสรรค์ดีเด่นกับงานรางวัลทีวีสีขาวนะครับ
การประกวดผลรางวัลทีวีสีขาวครั้งที่หนึ่งที่จัดโดยมูลนิธิจำนงรังสิกุล
ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาก็ถือว่าติดโผ
ในรอบสุดท้ายของรางวัลรายการกีฬาสร้างสรรค์ดีเด่นอีกด้วย
แต่ว่าสำหรับรายการที่เข้ารอบแล้วก็คว้ารางวัลไปครองนะครับ
นั่นก็คือรายการมวยไทยเรียลฮีโร่ของช่องอมรินทีวี
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ